เหตุการณ์นี้ที่บุรีรำเป็นเรื่องระหว่างพระรูปหนึ่งกับศรีกาคนหนึ่ง
แต่พระรูปนี้บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยปูหล่นเป็นเหตุ ปูหล่น
คือผู้หญิงคนนึงนะคะเขาบอกว่าเขาไปมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับพระ
เป็นพระวัดป่าวัดหนึ่งที่บุรีรำจนเธอท้องอะค่ะ
ท้องด้วย เธอท้องเลยเธอบอกว่าพอเธอท้องก็พยายามติดต่อกับพระรูปนี้
แต่พระรูปนี้บล็อกเธอทุกทางเหมือนกับจะทิ้งเธอ
ทั้งทั้งที่ตอนแรกบอกว่าจะรับผิดชอบเธออืมเจอตัวพระรูปนี้นะคะ
ไปเจอมานะคะพระรูปนี้บอกว่าอัตมาไม่ศึกไม่ใช่ความผิดของอัตมา
เป็นความผิดของปูหล่นปูหล่นที่ผู้หญิงคนนี้นำมาถวาย
ผู้หญิงคนนี้ใส่ยาปลุกเซ็กในปูหล่นแน่
คือพระไปมีสัมพันธ์ทางเพศกับนี่อาบัติปราชิกนะฮะ
ก็พระรูปนี้บอกไม่ใช่ความผิดของอัตมา
ผิดเพราะปูหล่นเงี้ยเหรอ ผิดเพราะปูหล่นเพราะผู้หญิงคนนี้
คนที่ท้องเนี่ยนะคะนำปูหล่นมาถวาย
พออัตมาฉันไปเนี่ยนะโอ้โห ขออภัยนะคะ
อวัยวะเพศแข็งตัวเลยเกิดอารมณ์ทางเพศเลย

เดี๋ยวค่อยดูตั้งแต่ต้นนะคะทีมข่าว
ของเราได้รับเรื่องร้องเรียนมาจากผู้หญิงคนนึงนะคะขอใช้เป็นนามสมมุติ
ชื่อว่านางสาวเออายุยี่สิบหกค่ะเธออยู่ในพื้นที่อำเภอพระพลาชัยนะคะ
มาร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดบุรีรำบอกว่าถูกพระวัดป่าแห่งหนึ่งในอำเภอประโคนชัย
กระทำชำราวตอนนี้เธอท้องสี่เดือนแล้วคุณผู้ชมค่ะ แล้วพระรูปนี้ปฏิเสธการรับผิดชอบทุกอย่าง
นางเสาเอบอกว่าเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วค่ะมีเพื่อนที่รู้จักกัน
ขอให้นำอาหารไปถวายพระอืม
ชื่อว่าพระก้องเกียจกิติวันโนอายุห้าสิบเอ็ดปีครับ
ที่วัดป่าบ้านหนองคูณอำเภอประโคนชัย พระรูปนี้จำวัดอยู่รูปเดียว
เธอก็เลยรับปากเพื่อนนำอาหารไปถวายนะคะก็นำอาหารไปถวายได้สี่ห้าครั้ง
เธอบอกว่าพระรูปนี้พยายามคุยเล่นกับเธอครับ
เหมือนกับว่าไม่อยากให้เธอออกไปจากวัด อืม
คุยไปคุยมาพยายามลวนลามเธอถึงขั้นดึงมือเธอ
ไปจับอวัยวะเพศของพระ แล้วก็พูดประโยคที่ว่า
ให้เธอทายว่าเส้นบริสุทธิ์ของพระขาดหรือยังเธอบอกว่าใช้ประโยคแบบนี้จริง
อย่างนี้เลยเหรอ หลังจากนั้นกลายเป็นว่า
มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพระรูปนี้ อ่า
หลายครั้งนะคะครับเธอบอกว่าหลายครั้งจนสุดท้ายเธอท้อง
ตอนแรกพระรูปนี้บอกว่าเดี๋ยวจะรับผิดชอบทุกอย่าง อืม
พอตอนนี้ท้องสี่เดือนนะคะพระรูปนี้ปฏิเสธความรับผิดชอบ
แล้วบล็อกเธอทุกทางบล็อกเฟซบุ๊กบล็อกไลน์
แล้วขู่จะทำร้ายร่างกายเธอด้วยถ้าเธอเอาเรื่องนี้ไปบอกคนอื่น
เธอก็เลยยืนยันกับนักข่าวของเราว่าเรื่องทั้งหมดที่เธอเล่า
เป็นความจริงนะช่วยหน่อยเถอะเพราะตอนนี้เธอไม่รู้จะหาทางออกยังไงดี
ตอนแรกเอาของไปให้แล้วทีนี้ก็เริ่มแบบ
เริ่มนั่งคุยกันแบบเริ่มเขาก็เริ่มแบบว่าลวนลาม
ใช่ เริ่มให้เราเข้าตัวเขาอะไรอย่างนี้
แล้วก็เริ่มมีอะไรกันบางครั้งก็ไปนอนอยู่นั่น
ก็เป็นกลางคืนอะไรอย่างนี้ก็มีตอนแรกเขาก็บอกว่าเขาจะรับผิดชอบ
แล้วพอมีคนรู้หรือญาติอะไรรู้เสร็จเขาก็ทีนี้เขาก็เปลี่ยน
คือเขาไม่ยอมรับผิดชอบอะไรเลย ไม่ยอมพูดไม่ยอมอะไร
ปฏิเสธอย่างเดียว ปฏิเสธว่า
เขาคือก็ให้รับผิดชอบเองอะไรเองหมดเลย
นี่นะคะจากเรื่องราวของผู้หญิงคนนี้ที่มาร้องเรียนกับทีมข่าวของเรา
ทีมข่าวของเราก็เลยไปถึงวัดเลย
วัดนี้นะคะเนื้อที่ประมาณเจ็ดไร่นะคะ
ก็มีอาคารชั้นเดียวสร้างเอาไว้มันก็คล้ายบ้านนะคะเนี่ยค่ะ

ทีมข่าวของเราไปคุยกับพระรูปนี้เลยอ่า

ก้องเกียจเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้
ก้องเกียจบอกว่าโอ้โหเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ
มันเกิดจากพฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้นี่แหละ

ผู้หญิงคนนี้ชอบเล่นยาประเภทยาปลุกเซ็กซ์

พระบอกว่ารู้จักกับผู้หญิงคนนี้ผ่านทางเฟซบุ๊ก
แล้วผู้หญิงคนนี้ถามพระว่าจะมาเล่นที่วัดได้ไหม
พระบอกว่าอัตมาก็ตอบกลับไปแล้ว
ว่าเป็นผู้หญิงไม่เหมาะหรอกที่จะมา
แล้วผู้หญิงคนนี้ก็เงียบหายไป

ก้องเกียจอ้างว่าผู้หญิงคนนี้นำปูหล่นมาถวาย
พอฉันไปแล้วเนี่ยมันรู้สึกอร่อยมาก

ฉันไปได้สามช้อน
เริ่มมีความรู้สึกเกร็ง

แล้วก็เนี่ยค่ะตามที่ขึ้นหน้าจอบอกว่ามีอวัยวะเพศแข็งตัว

พระก้องเกียจบอกว่าอัตมาก็ถามผู้หญิงคนนี้นะว่าเอ๊ะ

ก็เลยไปนึกย้อนคำพูดของผู้หญิงคนนี้ที่เคยพูดก่อนหน้านี้ว่า
ถ้าจะเอาใครจะเอาให้ได้
ก็เลยมั่นใจว่าผู้หญิงคนนี้อาจจะใส่ยาปลุกเซ็กซ์มาในปูหล่นเหมือนกับวางยา

ก้องเกียจอ้างว่าโมโหผู้หญิงคนนี้ด้วยนะ
ถามกลับไปว่าเองมีอารมณ์ทางเพศหรือไง
ผู้หญิงคนนี้ตอบกลับมาว่าก็มีบ้าง
ก้องเกียจบอกว่าหลังจากนั้นคุมตัวเองไม่ได้แล้วเลย
คุมตัวเองไม่ได้ก็มีอะไรกันเลย
หลังจากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ลองฟังพระก้องเกียจดูค่ะ
มันมีอาการเหมือนกับอะไรอะ คุมตัวเองไม่ได้มันยา
ใช่ใช่มันมันมันยาว
มันมันยามันเข้าไปในร่างกายแล้วมัน
อืม ก็เหมือนตอนนั้นพระอาจารย์ก็ควบคุมสติอารมณ์อะไรไม่ได้

ใช่เพราะเพียงแต่ควบคุมตอนนี้เราหยุด
คาดว่าที่ที่ฉันไปคือคือมีสารอะไรบางอย่างใช่ไหม

พระอาจารย์ก็ยอมรับใช่ไหมว่าว่ามีอะไรกัน

ฉัน หลังจากฉัน ใช่ไหมครับ

เราก็จะอุตส่าห์จะไม่พูดเราจะไม่นั่นนะ
ครับ แต่มันพยายามจะเอาเราให้ได้

แถวนั้นดูหน่อยนะคะว่าเอ๊ะพระรูปนี้เนี่ยเขายังไงเนี่ย
มีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยชาวบ้านรู้สึกยังไงเนี่ย
ชาวบ้านบอกว่าอ๋อไม่แปลกใจเลยที่มีเรื่องแบบนี้
ชาวบ้านไม่เคยนับถืออยู่แล้วพระรูปเนี้ย
อ่าเพราะทำผิดวินัยสงฆ์เป็นประจำเมาเหล้าด้วยนะคะ
เมาเหรอ เมาเป็นประจำนะคะ
แล้วเมาทีไรเปิดเพลงเสียงดังด้วย
อืมแล้วชอบเรียกให้ชาวบ้านไปทำความสะอาดให้
อืมก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาจัดการหน่อยเถอะ
เป็นคนเห็นแก่ตัวเราเป็นคนมาเอาประชาชนเรา
มักอันร่วมอิหยังกันกับไผแล้วคนขี้โกงเราเป็นคนบ่เอาญาติเอา
แล้วไปบิณฑบาตเวลาเมามากกับเปิดเปิดเสียงตามสายเว้านั่นเว้านี่เว้าคำหยาบนู่นนี่นั่นประมาณพระอันละ มีเครื่องเสียงด้วย
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาทีมข่าวของเราก็กลับไปที่วัดนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ

คือถ้าไม่นับเรื่องไปยุ่งเกี่ยวมีความสัมพันธ์ทางเพศกับศรีกานี่

คือทุกผู้ชมครับเรื่องนี้เนี่ยมันต้องแยกเป็นสองเรื่อง

ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการไปมีความสัมพันธ์ทางเพศกับผู้หญิงกับศรีกาเนี่ย

ตั้งแต่วันไหนตอนไหนก็ไม่รู้หรือว่าตั้งแต่วันแรกที่ฝ่ายหญิงเขาเล่าใช่ไหม

แต่ถ้าคุณติดใจว่าโอ้ผมต้องถูกวางยาแน่

ยังไงคุณก็ต้องศึกคุณต้องพ้นจากความเป็นพระอยู่แล้วนะ
แล้วคุณก็ไปว่ากันทางคดีอาญาคุณจะไปฟ้องในเรื่องของคุณ

ท่านผู้ชมครับสพประโคนชัยครับที่ว่าหาไม่เจอเนี่ย
เพราะว่าตำรวจมาพาตัวไปแล้วนะครับ
ซึ่งท่านเป็นพระวิญญาธิการในพื้นที่
แล้วก็สำนักพุทธของบุรีรำด้วยนะครับ
ไปที่วัดป่าบ้านหนองคูณ นี่ฮะแล้วก็นำตัวไปเรียบร้อยแล้ว
นะฮะพระรูปนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ตรวจสอบใบสุทธิพระอะไร
ต่างนานาแล้วนี่ก็ไม่ถูกต้องนะฮะคือไปถึงเนี่ย พระวิน
ธิการท่านก็บอกให้พระก้องเกียจเนี่ยบอกศึกเถอะ พระ
ก้องเกียจบอกไม่ศึก ใช่ยืนยันว่าไม่ศึกอะ
บอกยังติดใจว่ามันต้องเป็นเพราะปูหล่นหลนปูแน่
ถูกใส่ยาปลุกเซ็กผสมลงไปแน่ทำให้เสียท่า
แต่เจ้าคณะตำบลละเวียหรือว่าเจ้าคณะอำเภอ
หรือว่าพระวิญญาธิการท่านบอกว่าคือยังไงก็ต้องศึกอะ
คือจะไปว่ากันทางโลกก็ไปว่ากันแต่ว่ายังไงเนี่ยโอ้โห

อาบัติประราชิกนะครับหรือถ้าไม่ศึก
เพราะเรื่องนี้เนี่ยตรวจสอบใบสุทธิแล้วไม่มีวัดสังกัดด้วย
ยังไงก็ผิดกฎหมาย โอ้ผิดหลายเรื่องเลยค่ะทีนี้
คือที่เขาอยู่เนี่ยมันเป็นสำนักสงฆ์เป็นที่พักสงฆ์ไง
แต่เดี๋ยวนี้เขาชอบสร้างแล้วก็ใช้ชื่อคำว่าวัด ใช่

ชาวบ้านหรือว่าญาติโยมก็จะเข้าใจผิดว่าคือวัด

แต่ความจริงก็คือเป็นที่ที่มาพักแล้วก็ตั้งชื่อว่าวัด

เพราะฉะนั้น ทางสำนักพุทธบอกว่าถ้างั้นเอาเรื่องใบสุทธิได้นะ
เรื่องไม่มีวัดที่จะสังกัดอะไรพวกนี้ได้นะ
สุดท้ายฮะว่าทางกฎหมายเนี่ยไล่ไปไล่มายอมศึกครับ
ใช้เวลาอยู่ชั่วโมงกว่ายอมศึกเรียบร้อยครับ

ส่วนหญิงสาวที่เป็นคู่กรณีกับอดีตพระรูปนี้นะฮะ

เราถามไปล่าสุดเนี่ยเขาบอกเขาไม่ขอแจ้งความดำเนินคดีนะ
ก็อยากจะแค่ให้ศึกเท่านั้น
พระที่มาทำเขาท้องเนี่ยจะได้ศึกไป
ส่วนลูกในท้องเธอบอกกับเราว่า

คือเธอบอกว่าช่วงที่ขี่จักรยานยนต์
ตามหาพระก้องเกียจอยู่หลายรอบ
จังหวะนั้นมันสะเทือนอะไรพวกนี้
ไปตรวจล่าสุดคุณหมอบอกแท้งแล้ว
ก็อันนี้ก็ในมุมของฝ่ายหญิงเขานะ
แต่เอาเป็นว่าในมุมของการมีความสัมพันธ์ทางเพศกันเนี่ย
มันเกิดขึ้นจริงไงค่ะคือพระเองก็ยอมรับ

ท้องไม่ท้องอีกเรื่องหนึ่งนะอันนั้นไม่เกี่ยวแล้ว
แต่ตัวพระเองเนี่ยอดีตพระเนี่ยนายก้องเกียรติเนี่ยก็ยืนยัน
ใช่ก็ยอมรับว่ามีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงจริง
คุณจะอ้างว่าเป็นเพราะถูกผสมยาปลุกเซ็ก
หลนปูปูหลนอะไรก็แล้วแต่ แต่มันเกิดขึ้นแล้วไง